ไปที่อยากจะพาคุณผู้ชมไปดูเป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่เรียกได้ว่าสุดหวาดเสียวเลย
ถ้าคุณผู้ชมดูคลิปจบแล้วนะคะ คุณจะอุทานเป็นเสียงเดียวกับเราว่า โอ๊ย ไปดูค่ะ
นี่ค่ะมาแล้วมาแล้วเห็นไหมมีเสียงแตรแล้วก็ชนจ้ะ
โอ๊ยไหมคะคุณ โอ๊ยโอ๊ยเลยแหละชนแบบจังๆเลยนี่ขนาดบีบแตรแล้วนะ โอ๊ยสิครับ
เป็นภาพที่บันทึกได้จากกล้องหน้ารถนะคะ
มันไหลลงไปเรื่อยเลย เออไม่หยุดน่ะเอาดูสิคุณเนี่ย เห็นไหม
แล้วมีคนอยู่ข้างในไหมคะเนี่ย เดี๋ยวเล่าให้ฟังคุณค่ะ
คือรถที่ชนเนี่ยเป็นรถอะไรรู้ไหมที่มาทางตรงเนี่ยภาพจากกล้องนี้
เป็นภาพจากรถพ่วงสิบแปดล้อ รถพ่วงสิบแปดล้อชนกับรถเก๋งไปเนี่ยค่ะ โอ้โห โอ้โหรถใหญ่
แล้วคนขับเป็นอะไรหรือเปล่าอย่างที่คุณชิสาถามเนาะมาดูกัน
บีบแตรก่อแล้วเตือนเป็นสัญญาณก่อแล้วก็ยังชนชนแล้วยังไหลต่อไปด้วยเนี่ย
เหตุนี้นะคะเกิดขึ้นตรงบริเวณสามแยกหนองรีถนนสายสุวรรณสอนอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายก
พอเกิดเหตุปุ๊บ พี่กู้ภัยสว่างอาริยะจุดบ้านนาแล้วก็เจ้าหน้าที่ตำรวจเขารีบมาเลยค่ะ
รีบมาตรวจสอบก่อนเลยอย่างที่คุณชิสาถามว่ามีใครได้รับบาดเจ็บอะไรยังไงไหม
ต้องเป็นห่วงคนในรถแหละเพราะชนแรงแล้วไหลลงไปเนี่ยริมทางเนี่ยข้างทางแบบนี้เลยนะคะ
แล้วก็ไปพบรถเก๋งคันนี้ค่ะอย่างที่เห็นคุณดูสภาพรถ
ยับไปข้างหนึ่ง โอ้สภาพรถนี่คือกระจกแตกเลยนะด้านข้างนี่บุบเลยอะ
แล้วก็พบรถพ่วงเนี่ยจอดอยู่ข้างทางก็คือไม่ได้หนีไปไหนนะ
ชนแล้วก็จอดรอเจ้าหน้าที่มาแต่ดูสภาพรถแล้วเนี่ย
โอ้โหไปถามคนขับรถพ่วงกันก่อนเราไปถามคุณพี่เสกสรรชาญขุนทศค่ะ
แกบอกว่าแกขับรถบรรทุกน้ำตาลมาจากโคราชแล้วจะไปส่งที่ระยอง
แกก็ขับมาตามทางตรงตรงมาปกติเลยอย่างที่เราเห็นตามภาพจากกล้องหน้ารถของแกเนี่ย
ก็ขับมาเรื่อยแต่พอแกขับมาถึงที่บริเวณที่เกิดเหตุ
เฮ้ย มีรถเก๋งถอยหลังออกจากร้านสะดวกซื้อแบบที่เราเห็นในภาพ
จากกล้องหน้ารถนะคะ แล้วพี่แกเห็นแล้วเห็นแล้วแต่มันเบรกไม่ทันไงเนี่ย
พยายามเบรกแล้วแล้วบีบแตรด้วยเหยียบเบรกด้วยหักหลบหักขวาออกไปแล้ว
ทำทุกอย่างสารพัดวิธีแล้วแต่มันไม่พ้น ก็พุ่งชนรถเก๋งแบบจังกลางลำเลย
จนคุณพี่เสกสรรแกบอกโอ้โหน่าเสียเลยนะเข่าซุดเลยอะชนแบบนี้นี่แบบจะเป็นยังไง
นั่นดิ ดูจากระยะการชนแล้วคุณคิดว่าคนขับรถเก่งจะเป็นยังไง
โอ้ต้องเจ็บแน่แล้ว ใช่ไหมเพราะว่าชนกันกลางลำแบบนี้
แต่ไม่ใช่ค่ะงานนี้ไม่ใช่อย่างที่คิดเพราะไม่มีใครเป็นอะไรเลยแม้แต่นิดเดียว
ทำไมอะ ไม่ใช่ปฏิหารหรืออะไรค่ะคุณ คนขับรถเก๋งแกเล่าให้ฟัง
ชื่อว่าคุณป้าลำจวนลิ้มศรีประเสริฐแกบอกว่าแกขับรถมาเนี่ยนะมาซื้ออาหารต่าง
เพื่อจะไปทำก๋วยเตี๋ยวแกมากับหลานสองคนเนี่ยคุณป้าคนนี้มากับหลาน
แล้วพอแกมาถึงร้านสะดวกซื้อจุดที่เกิดเหตุเลย
แล้ว ป้ากับหลานแกลงจากรถใช่ไหมคุณ แกลงจากรถปั๊บจอด รถปุ๊บ อ้าว เออ
แกก็ลงไปซื้อของสบายใจ แกลืมดึงเบรกมือตอนจอด
ทำให้รถเนี่ยที่มันจอดเข้าไปทางลาดนิดนึงเนี่ยมันไหลออกมาเอง
คือไม่มีคนอยู่ในรถ ไม่มีคนอยู่ในรถ
รถมันค่อยไหลลงมายังถนนนะคะ
คนขับสิบล้อก็บีบแต่ไปเถอะ บีบแต่ถึงว่าทำไมไม่เบรก
เพราะไม่มีคนขับรถมันไหลลงมาจากที่จอด
นึกว่ารถผีสิง เออไม่ใช่นะคะ
โถเอ้ยเนี่ยเห็นไหมคุณอุทานดังอีกครั้งหนึ่ง
โอ๊ยป้านะ ป้าลำจวนเราก็ลุ้นตามไปด้วย
เพราะว่าดูจากสภาพรถเนี่ยกลัวว่าจะมีใครได้รับอันตรายบาดเจ็บไปนะคะ
แต่ก็โชคดีอะบอกอย่างนี้ละกัน
เพราะดีที่คุณป้ากับหลานแกเนี่ยไม่ได้อยู่ในรถแล้วไม่เป็นอะไร
แต่ก็อยากฝากย้ำเตือนนะทุกคนที่ใช้รถใช้ถนนนะคะ
ไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นเพราะว่ามันอาจจะไม่ได้โชคดีแบบนี้เสมอไป
คุณจอดรถเนี่ยคุณต้องดูดีนะจอดรถขวางเขาไหมอ้าวไม่ขวางใช่ไหม
เนี่ยเหตุผลมันเกิดจากลืมดึงเบรกมือตอนจอดรถแล้วที่จอดรถเนี่ยมันเป็นทางลาดนิดนึง
มันทำให้รถเนี่ยมันไหลลงมาได้เพราะฉะนั้นแล้วจอดรถแล้ว
ไม่ใช่ว่าจอดแล้วจบเนาะก็ต้องดูดีว่าเราจอดรถดีหรือยัง
ไม่งั้นมันก็ไหลต่อไปเรื่อยเนี่ยถ้าไม่ชนมันไหลไปไหนอะคุณว่า
สมมุตินะ ผม เป็นคน ขับรถสิบ ล้อเนี่ยพอชนแล้วเดินลงมาแล้ว ไม่เห็นคนในรถนี่ผม หลอนเลยนะลง ร่องไปเลย คุณเป็นไงอืม อืม ตกใจ
ผมตกใจนะ รถมันมาไงวะเฮ้ยเกิดอะไรขึ้น
มันไม่ใช่ปฏิหารหรืออะไรใดทั้งสิ้นแต่ว่ามันเป็นความสะเพราของเรานะ
จอดรถแล้วต้องสังเกตสังกาถ้าเราไม่ได้ขวางใครก็ดึงเบรกมือเอาไว้เพื่อความปลอดภัยด้วย
ไม่ใช่ออกมาดีนะไม่ใช่คุณป้าออกมาจากรถรถหายไปไหน

เสียเงินซื้อของต้องเสียเงินซ่อมรถอีกงานนี้นะ เป็นยังไงล่ะ